ผู้ปกครองอย่าคิดว่าแป๊บเดียวนิดเดียวทิ้งลูกไว้ไม่ได้
ไม่ได้สุดท้ายลูกนะโดนล็อกอยู่ในรถแล้วอากาศตอนนี้มันก็ร้อนจัดด้วย
กู้ภัยก็ช่วยงัดประตูเพื่อเอาลูกออกมานะฮะเป็นกู้ภัยปลวกแดงครับ
อยู่ที่มรยองไปช่วยเหลือเด็กหญิงขวบเดียวคุณขวบเจ็ดเดือนติดอยู่ในรถเก๋งคันนี้ครับ
เป็นโตโยต้าวีออสสีบรอนเทานะฮะพอไปถึงเนี่ยผู้ปกครองเองก็พยายามที่จะปลอบประโลมลูก
พยายามบอกให้ลูกนั้นไปกดตรงนั้นกดตรงนี้แล้วก็พูดคุยเพื่อให้ลูกเห็นหน้าพ่อแม่
จะได้ไม่เสียขวัญกู้ภัยอีกฝั่งหนึ่งใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดประตู
เปิดกระจกลงมาแล้วก็ช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
คุณแม่ชื่อว่าว่าทีมร้อยตีหญิงสุนิตราแถกระโทกอายุสามสิบสองปีพูดแบบนี้
ตอนเช้าเตรียมตัวไปทำงานขนของขึ้นรถอุ้มลูกมานั่งอยู่ในรถเรียบร้อย
นึกขึ้นได้ลืมเอกสารรถยังไม่ได้มีการสตาร์ทนะ
ลืมเอกสารทำยังไงดีแต่เสียบกุญแจคาไว้
แล้วคุณแม่ก็เลยลงจากรถบอกคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งไปเอาเอกสารก่อน
กลับมาอ้าวเปิดประตูไม่ได้รถล็อกซะอย่างนั้น
คุณผู้ชมด้วยความคิดว่าแป๊บเดียวรถก็ยังไม่ได้สตาร์ทไง
เพราะอะไรลูกสาวด้วยความที่ขวบเดียวอะ
ก็เอามือไปกดนั่นกดนี่แล้วไปกดล็อกไงประตูมันก็เลยล็อก
นะฮะสุดท้ายตั้งสติก่อนโทรหาร้านกุญแจแต่รอแล้ว
รอเล่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มาไม่เอาดีกว่าโทรหากู้ภัยดีกว่า
นะฮะก็เลยโทรหากู้ภัยปลวกแดงแป๊บเดียวสิบนาที
กู้ภัยเดินทางมาถึงแล้วใช้เวลาครู่เดียวก็สามารถที่จะช่วยเด็กออกมาได้
นะฮะกู้ภัยปลวกแดงนะฮะเป็นคนเปิดรถก็บอกว่าตื่นเต้นนะ
ทำงานไปมือสั่นเพราะกลัวเด็กจะร้อนจนหมดสติ ฝากเลยนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ค่ะ
อย่าปล่อยเด็กไว้เพียงลำพังจะคิดว่าแป๊บเดียวครู่เดียวก็ตาม
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้และสำคัญลดกระจกลงมาซะ
หรือไม่ก็เอาเด็กออกไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะ
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นได้ ถ้าเกิดเด็กขวบเจ็ดเดือนแบบนี้ยังเล็กอยู่
เอาไปด้วยเลยค่ะอย่า ทิ้งเอาไว้ในรถนะ อันตรายค่ะถูกต้องใช่ครับ